แต่ว่าข่าวของเราต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าไม่แบ๊วนะ
เพราะว่ามาเริ่มข่าวแรกของดิฉันก็แหม่รู้
ว่ามันคาราคาซังมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
มาปีนี้คุณผู้ชมได้ข้อสรุปแล้วนะคะ
สำหรับคดีเขาว่าเป็นคดีช่อโกงกันว่า
อย่างนั้นสำหรับคุณมิตรมิดชัยนั่นเอง
ต้องบอกว่ายืดเยื้อกันมากับเรื่องราวของแฟนเก่า

ต้องบอกว่าแพ้คดีค่ะ
เมื่อบ่ายวานนี้นะคะที่ศาลจังหวัดธัญบุรี ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
ค่ะนายคิริรักษ์สมณบารมีหรือว่ามิตรมิตรชัยพร้อมด้วยนายวิรัตจรสมจิต
ทนายความส่วนตัวค่ะก็ได้เดินทางมารับฟังคำพิพากษาคดีช่อโกง
ที่นางสาวรัญชิตาสิทธาเดชานนท์หรือว่าคุณปุ้ยอดีตแฟนสาวอายุ สี่สิบสาม ปี
เจ้าของกิจการหล่อลื่นเครื่องจักรกลย่านลำลูกกาค่ะ
เขาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้วนะคะ
กรณีถูกมิตรช่อกงเงินเป็นจำนวนกว่า สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ ตามที่เป็นข่าวกันไปก่อนหน้านี้ ค่ะ
โดยหลังจากที่ทั้งคู่ฟังคำพิพากษานะคะนางสาวรัญชิตาหรือว่าปุ้ย
ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าดีใจมากเลย
โดยสารมีคำพิพากษาให้คุณมิตรมิตรชัยชดใช้เงินเป็นจำนวนยี่สิบเจ็ดล้านบาทค่ะ
พร้อมกับตัดสิทธิ์ตัดสินนะคะผิดในสามข้อหาก็คือมีโทษจำคุกหกปีไม่รอลงอาญาค่ะ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณไปถึงตำรวจญาติพี่น้อง
แล้วก็เพื่อนสนิทที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ
แล้วก็อยู่เคียงข้างกับเธอมาตลอดเวลาจนสามารถผ่านเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้ค่ะ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับชายามิตรชัยนะฮะไม่เกี่ยวข้องเลย
จะผิดก็เพียงแค่คุณมิตรเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งก็อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวรอดโพทอง
ที่ต้องทำให้เสียชื่อเสียงมาโดยตลอดนั่นเองค่ะ
ขณะเดียวกันที่นายวิรัตจรสมจิตทนายความของคุณมิตร
กล่าวเพียงสั้นนะคะว่าหลังจากนี้จะทำเรื่องยื่นสารอุทธรณ์
แล้วก็จะยังคงต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลต่อไป
โดยใช้โฉนดที่ดินมูลค่า สาม ล้านบาทเป็นค่าประกันตัวนั่นเองค่ะ

ก็ต้องชดใช้เรื่องของ
ที่ต้องชดใช้เงินจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนี่ไม่น้อยเลยนะคุณ
แต่ว่าเขาฟ้องร้องเอาไว้สามสิบห้าล้านนะ
แต่ว่าสารบอกให้ชดใช้คืน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
เรื่องนี้เป็นอันว่าจบแล้วเรื่องของคดีความนะคะคุณผู้ชมค่ะ